จะพาไปหาอะไรที่มันหายากแต่ว่าอร่อยอย่างนี้
พูดก็พูดว่าของอร่อยบ้านเรามันมีเยอะอร่อยแบบต้องกดไลค์ต้องยกนิ้วโป้งให้
โดยเฉพาะอาหารอีสานบ้านดิฉันเนี่ยมันแสบคักแสบหลายแสบนั่วอิเล
สิพาไปกินอันนี้ค่ะหอมดำดิน
ของดำดินมันคืออะไรคุณผู้ชม

นี่แหละค่ะหน้าตาของขอมดำดิน
ขานี่ขยิกขยี้ลืมมาเลยเชียว
บ้านดิฉันก็เอิญว่าสี่เกเด

นี่คือแมงจีนูนค่ะคุณผู้ชมหรือว่าชาวบ้านหลายคนทางภาคอีสานก็จะเรียกว่าขอมดำดินนะคะ
เป็นเมนูอาหารป่าที่เรียกได้ว่าสุดฟินเลยค่ะ
ถ้าอยากกินนะไม่ได้หากันง่าย
นี่เราต้องเดินเข้าป่าค่ะคุณชนะ
เดินเข้าป่าตามป้าคนนี้เข้าไปก็คือป้าหลังอายุห้าสิบปีแล้วนะจ๊ะ

คุณป้าเป็นชาวบ้านตะมนตดงมะไฟอยู่ที่จังหวัดสกลนคร

มาอวดเราตัวอวบอ้วนแบบนี้

คุณป้ามักจะใช้เวลาว่างเนี่ยออกตระเวนตามป่าละเมาะข้างบ้าน

คุณป้านี่นะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว
แต่หาแมงจีนูนมาได้เป็นถังแบบนี้

คุณป้าบอกเคล็ดลับเราด้วยคุณชนะเผื่อคุณอยากจะไปหาแมงจีนูนบ้าง

ลองดูนะที่ผิวดินนะคะ

ถ้าหากว่าเห็นว่ามันมีรูเล็ก
แล้วก็มีดินเนี่ยคลุมรูเนี่ยขึ้นมาเล็กน้อยคล้ายหลุมจิ้งหลีด
นั่นแหละเป็นหลุมของขอมดำดินหรือหลุมของแมงจีนูน

ลงไปลึกประมาณสิบถึงสิบห้าเซนติเมตรคุณก็จะเจอคุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่แบบนี้

ก็เอากลับบ้าน เอาใส่ถังกลับบ้านเลยค่ะ
แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย
จากนั้นก็เอามาทำเมนูขึ้นชื่อนั่นก็คือเมนูนี้ค่ะ

แมงจีนูนคั่วเกลือปรุงรส

ไม่ยากไม่ยาก นี่ใช่ไหม ไม่ยาก คือน้ำลายแป๊บหนึ่ง คือตั้งกระทะให้ร้อนๆนะใส่น้ำมันนิดๆหน่อยๆ
แล้วก็เอาลงไปคั่วผัดใส่เกลือปรุงรสรสชาติมันนี่นะจะเค็มมันกำลังดีอะ
ส่วนนี้ก็อีกหนึ่งเมนูถูกไหม เป็นเมนูที่ได้สดน้ำแกงด้วยนั่นก็คือแกงเปลือใส่แมงจีนูน
หรือเรียกว่าแกงหน่อไม้ของชาวอีสานค่ะคุณ
แน่นอนนะคะก็จะมีกลวิธีที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าใช้ใบย่านางเนี่ยเอามาผสมกับเครื่องแกง
แล้วก็ใส่หน่อไม้ใส่บวบใส่ฟักทองใส่เห็ดหูหนูลงไปเอาต้มต้มต้มให้สุกสุดท้าย
ไฮไลท์ก็คือใส่เข้าไปค่ะท็อปปิ้งเข้าไปด้วยแมงจีนูนนี่แหละ
โอ้โหฟินสุดเลยนะคะ
เป็นเมนูยอดฮิตมีโปรตีนสูงด้วยนี่ตักออกมาคุณคะ
กินกับข้าวสวยร้อนนะคุณนึกนะว่าแมงจีนูนเนี่ย
คั่วแล้วมันกรอบใช่ไหมโรยเข้าไปในแกงนะ
คุณกินเข้าไปนะ มันจะกรุบกรับแล้วก็มันหน่อยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคุณค่ะแล้วก็ได้รสชาติของความเผ็ดของเครื่องเทศของสมุนไพร
แล้วก็ได้ความมันของแมงจีนูเนี่ยอร่อยล้ำจริง
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วถ้าใครมีโอกาสอยากจะลองทานดู
อันนี้ไม่ได้ห่วงห้ามแต่ประการใดลองทานกันดูนะครับเออรสชาติเป็นยังไงก็อย่าลืมไลน์มาบอกกันด้วย
ถูกต้องแต่ก็ต้องบอกนะว่าทุกวันนี้ทรัพยากรธรรมชาติมันไม่เหมือนเดิม
มันก็อาจจะต้องเข้าปงเข้าป่าเข้าไปหาที่ธรรมชาติจะมาขุดดงขุดดินแถวในเมืองเนี่ย
อาจจะไม่ได้อาจจะเจออย่างอื่นเจอขยะ เจอสิ่งปฏิกูลว่ากันไปอะ